นะครับ มันห้อยจากอีกฝั่งไปอีกฝั่งใช่ไหม ค่ะหัวใจจะวาย

เหรอฮะใช่ค่ะข่าวนี้เกี่ยวกับกีฬาซิปไลน์อย่างที่ปุ้ยเคยเล่น
หวัดเสียวแล้วคิวต้องดีนะ
ทั้งการปล่อยตัวทั้งการช่วยเหลือ

ไม่งั้นเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้แหละครับ
ประสบการณ์พิเศษ เฮ้ย อันนั้นจะชนอะ ชนนะเนี่ย เจ็บนะเนี่ย เฮ้ย นั่น

ตอนแรกผู้หญิงที่ภาคบอกประสบการณ์พิเศษใช่ไหม
คือจะพูดถึงผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ไม่รู้นะ
ที่ค้างเติ่งอยู่ตรงกลางอะแล้วก็มี กาดอะกำลังไหลไปช่วยจากฝั่งเนี้ย
ฝั่งเราเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยปรากฏว่าไอ้ฝั่งนู้นให้คิวก็ยังไง

รองเท้าดูนะดูนะดูนะ

ชนแรง ป้า นี่รองเท้า

ลอยละลิ้วปิวละล่องไปแล้วศูนย์

คุณผู้ชมครับชนกลางกลางอากาศ

มันจะเป็นแบบนี้แหละเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ตี้ดีระบบการดูแลความปลอดภัยรัดกลุ่ม

คุณผู้ชมครับปล่อยตัวลงไปแล้วไปค้างเติ่ง

สตาฟประจำด่านนี้ก็ไปช่วยเหลือ

พอลงมาปั๊บชนกันกลางอากาศสิครับ
นี่นะฮะแล้วรองเท้านักท่องเที่ยวก็ตกลงไป

จุดสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้คือ

ปล่อยตัวปล่อยคิวนักท่องเที่ยวใช่ไหม
ยกเว้นด่านสุดท้ายไม่มีวอไง

ดันมีคนไปติดอยู่ถือว่า

กลางกลางอากาศแล้วเสียชีวิตมาแล้วนะครับนะครับ
ทำให้อุทยานประกาศห้ามเด็ดขาดเลย
ไม่ให้มีกิจกรรมนี้ในพื้นที่อุทยาน
แต่ที่สปลาวเขายังไม่มีกฎห้ามครับ
ภูผาม่านเนี่ยขณะนี้กำลังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิต
การเดินบนสะพานตาข่าย ชมความงามของภูผาหินนะครับ
ก็ได้รับความนิยมจะไปนั่งชิวนะครับ
พักอยู่บนสะพานแขวนที่นี่ก็มีให้ครับ
ยังไงใครที่จะเล่นก็ระวังระวังหน่อยนะครับถ้าไปเที่ยวนะ